คุณผู้ชมครับที่ลำปางเขามีความเชื่อว่า

ต้องไปทำเมนชั่วคราวที่บริเวณลานของวัด
และระหว่างที่มีพิธีการชาปนกิจ

เกิดความผิดพลาดหรือว่าอาถรรพ์ก็ไม่ทราบนะฮะ
โลงทั้งร่างของพระท่านตกลงมาแบบนี้ครับ
ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพนะครับเพราะที่เห็นนั้นเป็นร่างของพระ
ซึ่งเพลิงได้ไหม้ไปแล้วส่วนหนึ่งนะฮะ

ชาวบ้านก็ฮือตกใจกันใหญ่เลยครับ
เป็นคลิปลงศพของพระสมานธรรมสโร

ที่ร่วงลงมาจากเมนลอยที่สร้างไว้ชั่วคราวที่สุสานบ้านป่าแหลว
ที่ตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
ระหว่างที่มีการจัดพิธีประชุมเพลิงนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปเจอกันกับประธานชุมชนบ้านกาดเมฆครับ
ชื่อว่าในเรียนตะมรังศรีอายุห้าสิบสามปีครับ
แล้วก็ไปเจอกับทางด้านของนายประดัยอินทธรรมดาครับ
ขออภัยนายประดายอินทธรรมาอายุห้าสิบแปดปีเป็นประธานชุมชนนะฮะ
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็พาไปดูว่าจุดนี้แหละ
ประเพณีแล้วถ้าเกิดว่าพระมรณภาพนั้นจะไม่ชาปนกิจศพ
เมนเดียวกันกับที่ชาปนกิจศพของชาวบ้าน
ก็ต้องทำเมนลอยขึ้นมาต่างหากเป็นความเชื่อของชาวลำปางเขา
พิธีเกิดขึ้นบ่ายสามโมงของยี่สิบสี่มกราคม

ออกจากวัดไปแห่ออกไปตามเส้นทาง
แล้วก็ไปที่สุสานซึ่งตั้งเมนชั่วคราวนะฮะ
พิธีการเผาศพเนี่ยเริ่มขึ้นได้สักประมาณห้านาทีคุณผู้ชม
กำลังลุกเลยไฟลุกโชนเลยที่เมนชั่วคราว
จู่อย่างที่เห็นมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยครับ
ระหว่างที่เชิงตะกอนมันกำลังถูกไฟไหม้แรงมาก
จู่เนี่ยเราไม่ทราบมันเกิดจากความผิดพลาดในการสร้างเมน
อันนี้หรือว่าอะไรก็ตามทีเนี่ยโลงเนี่ยมันร่วงลงมา
แล้วร่างของพระสมานก็กิ้งลงมาอยู่นอกโรงด้วยครับ
แต่ว่าจากภาพที่เห็นถ้าเกิดว่าเอาที่เบอร์ออก
จะเห็นว่าไฟได้ไหม้จีวรของร่างของพระท่านไปแล้ว
นะฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เขาให้รถดับเพลิงมาฉีดน้ำ
เพื่อให้ความร้อนมันลดลงมาหน่อย
แล้วก็สุมฟืนเข้าไปใหม่ในร่างของท่านในโรงของท่าน
แล้วก็ชาปนกิจต่อจนเสร็จสิ้น
ภายในเวลาประมาณสักห้าโมงเย็น
ของวันที่เกิดเหตุคือ๒๔มกราคม

ไม่น่าเป็นเรื่องของอาถรรพ์ใดหรอก
คาดว่าเป็นความผิดพลาดในการที่ช่างสร้างประสาทเมลอยขึ้นมามากกว่า
อาจจะเป็นวางไม้ไม่ดีวางตะกองฟืนไม่ค่อยดี

หรือว่าใช้ไม้เนื้ออ่อนที่มันติดไฟเร็วเกินไปหรือเปล่า
ไม้ค้ำก่อไม่ได้ยันโลงเอาไว้นะฮะทำให้โลง
ซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งติดไฟช้ากว่าน้ำหนักมันมาก

มันทำให้รับน้ำหนักไม่ไหวมันก็ล่วงลงมาแบบนี้

ชาวบ้านก็บอกว่าเป็นอาถรรพ์อะไรเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า
แต่บอกข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ
พระสมานท่านมีอายุเจ็ดสิบปีนะ
ท่านบวชมาแล้วยี่สิบเอ็ดพันศาด้วยกัน
ชาวบ้านก็บอกว่าเออหรือพระท่านจะแสดงอภินิหาร
คือท่านจะไม่อยากให้เผาร่างท่านหรือเปล่า

เปรี้ยมันมีแรงสั่นสะเทือน